เรื่องของเหล้าปลอมเหล้าเถื่อนฮะ

แต่ว่ามีการกระจายส่งขายส่งออกกันนะครับ
แล้วก็มีแหล่งผลิตในพื้นที่บ้านเราด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปบุกรวบตัวหนุ่มชาวมาเลเซียนะครับ

และออเดอร์ที่สั่งมาคือสั่งแถวหาดใหญ่
ก็ส่งกระจายสินค้าปลอมกันที่หาดใหญ่นี่แหละครับ
โดยนายทวีวุฒิสังสิริในอำเภอหาดใหญ่
ร่วมกับทหารบุกแหล่งผลิตเหล้าปลอม
ภายในตึกแถวสองชั้นถนนราชดำริ

ซึ่งเป็นแหล่งผลิตเหล้าปลอมรายใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่เลย
จับกลุ่มชายอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวมาเลเซีย
แล้วก็ยึดเหล้าปลอมที่ติดอากรสแตมและฉลากปลอมเสร็จเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ล้วนเป็นยี่ห้อดังจากต่างประเทศ
ราคาขายตามท้องตลาดค่อนข้างสูง

บรรจุรังละสิบขวดรวม๑๐๐ขวด
ดูจากขวดก็รู้นะฮะว่ายี่ห้ออะไรบ้างนะครับ

รับจ้างผลิตเหล้าปลอมมากว่า ห้า ปีแล้ว
โดยจะผลิตตามออเดอร์ของลูกค้า
สั่งเข้ามาว่าต้องการเหล้ายี่ห้อไหน
อยากให้ปลอมยี่ห้อไหนนะครับ

ซึ่งขั้นตอนการผลิตคือจะซื้อเหล้าจริงนะคุณ

แล้วก็ผสมกับหัวเชื้อของเหล้าแต่ละยี่ห้อ

แล้วก็รสชาติที่เหมือนกับของจริง

ผสมสูตรใหม่ที่ยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์นั้นอยู่

แต่กลิ่นต้องไม่ให้คนดื่มจับได้

เพราะถ้านักดื่มตัวจริงเขาจะดมก็รู้เลย
แล้วก็รสชาติมันปลาแร่มเขารู้เลยนะครับ

โดยต้นทุนในการผลิตตกรังละ สองพันสี่ร้อย บาท
แล้วก็ส่งขายให้ลูกค้าหลังละ ห้าพันห้าร้อย บาท
เพื่อนำไปส่งขายตามท้องตลาดต่อไปนะครับ

ลักลอบผลิตเหล้าปลอมมาแล้วหลายครั้ง
ล่าสุดก็จับกลุ่มไปได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนปี ห้าเก้า
ก็เคยถูกตำรวจกองปราบบุกจับกลุ่มแล้วนะครับ
แต่ก็ยังหวนกลับมาผลิตเหล้าปลอมอีกครั้ง
แล้วก็ยังเป็นผู้ผลิตเหล้าปลอมรายใหญ่
ที่มีความเชี่ยวชาญกับเรื่องของการผสมสูตรด้วยนะครับ

ของผู้ที่เข้ามาทำสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทยด้วย
ซึ่งหลังจากนี้นะครับจะดำเนินคดีแล้ว

ผลักดันกลับประเทศมาเลเซียต่อไปนะครับ